สวัสดีครับ
บันเทิงนะคะอันแรกเลยนี่ที่พูดว่าคุณมดนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่คือรบกวน
มดนับประพัฒน์นางสวยขึ้นเนอะ อ๋อนางบอกว่าเคลียร์แล้วนะคะ
แต่ก็โดนเมาส์ต่อว่าเอาบทละครไปตีหัวยีนเกวลินในกองมงกุฎริษยา
ถ้าเอา ไอแพด ตีหัวคงจะเรื่องถึงโรงพัก
แสดงว่านางก็เสี้ยกันจริงๆเหรอคุณนายม้าบอกนางเสี้ยกันอยู่

ใช่แต่เมื่อวานพี่มาเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่มด

แต่ว่าเมื่อวานพี่ม้าพี่ม้าเนี่ยเขาเล่น เขาเล่น เขาเล่น
ในกองเขาบอกเลยว่า เราเอ่ยชื่อพี่ม้าได้ใช่ไหมพี่ม้า
ได้พี่ม้าบอกเลยว่าสองคนนี้มีคนหนึ่งที่แบบไม่มีปัญหาอะไรเลยก็คือ

แล้วคุณจะพูดอย่างนี้ ไม่รู้ผมไม่ได้พูดอะไร

เขาชี้นะเขาชี้เมื่อวานนี้เขาชี้พี่ม้าบอก
มีผู้หญิงหลายคนแต่คนที่ไม่มีปัญหาเนี่ยคือมด

นางเป็นคนที่เหมือนจะ

ผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ ชอบตรงนี้ มันเหมือนเด็กแรงแต่มันมีสัมมา
คารวะ เด็กเป็นเด็กมีสัมมา
ไม่เหมือนนี่นะ ใช่นะ โอ้ตายแล้วมือไม้แข็งเขาเป็นลูกครึ่งเขาเป็นลูกพ่อแม่เป็นฝรั่งไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดนึงก็ชื่อออกมาแล้ว นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่ อ่า เออ เขาสามารถที่ถ้า
นางเอกคนที่เขาสามารถเจอพี่อย่างนี้เขาเจออย่างนี้พี่พี่ ไม่รู้จัก
ดังอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยแต่ทำไมอะเพราะว่า ตากล้องยืนอยู่ปุ๊บช่วยหลบหน่อยค่ะ
ทางเขา ขวางทางเดินเขาอย่างนี้อ๋อพี่เป็นแค่คนเขียนบทนะคะ

แบบอุ้ยวางก่อนไหมลูกเอ้ย
แต่ของพี่ก็เคย พี่หรือนางเป็นพ่อแม่นางเป็นฝรั่งหรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่นะ พ่อแม่เขาไม่ใช่ฝรั่ง ก็ไม่ต้องพูดไทยชัดขนาดนี้

โดนอะไรหนุ่ม พี่เคยโดนพี่เคยลงในไอจีของพี่ไม่ใช่เหรอ

วอน พี่ลงไอจีไม่ใช่เหรอว่าดาราผู้หญิงนางองค์

หรือหน้าพี่เหมือนวะเขาคงลืมอะคงลืมสวัสดีค่ะอุ้ย รุ่นพิยดารุ่นเออโสภิตนภายังน้ำ

ไม่บอก อักษรย่อบอกไม่ได้บอกไม่ได้นะ บอกไม่ได้

ไม่ได้นะไม่ได้แต่ผมจะบอกให้

มีคนเขาบอกว่าเมื่อก่อนเขาก็ไม่ใช่เป็นผู้หญิงดีนะ

เชียงใหม่หนาวขนาดเด้อ
มิ้นมิ้นไม่เลิกภูผา เหรอเหรอ

น้องมิ้นมีข่าวว่า เลิกกับภูผาแล้วหรือ
เห็นว่าห่างๆกันนางเอกเขารีบ ออก โทรไปถามที่จบแล้วโทรไป
นางเอกหน้าหวานมิ้นท์ชาลิดาออกโรงแจงว่าห่างกับหนุ่มไฮโซภูผานั้น
บอกว่าขาดการติดต่อเพราะฝ่ายชายทำงานต่างประเทศค่ะ
ไร้ปัญหาค่ะสถานะก็แค่เพื่อนนะคะยังไม่ใช้คำว่าแฟนค่ะ
พร้อมน้อมรับคำวิจารณ์เรื่อง fitting ละครนั้นลิเกเพี้ยนในละครรักหลงลง
บอกว่าไม่น้อยว่ามีข่าวให้เปลี่ยนนางเอกใหม่อุ้ยตายใครไปเป็นข่าวอย่างนั้น
น้องมิ้นจะพยายามทำให้ดีที่สุดน้องเขาเพิ่งซ้อมมาสองวันค่ะ
อาจจะมีใครเข้าไปวิจารณ์แล้วน้องก็เลยได้ฟังอันนี้มานะฮะ
รียนไปแค่สองวันแต่ทำใจว่าต้องเจอกระแสอย่างนี้น้องบอกว่าจะพยายามให้
ไม่ได้คุยกันช่วงนี้เพราะเขาอยู่ต่างประเทศอยู่แอฟริกาทำงานเรื่องสวนสัตว์ไม่ได้ติดต่อกัน

ว่าแต่คนอื่นเขารู้จักอ่านตัวเองก็พอแล้วนะ

คุณมาก เออนี่ว่าไป นะครับคุณโปรโมทท็อกทะลุดาวของคุณบ้าง
นี้ทอล์กทะลุดาวฮะคุณฟุ๊กเกิกพลมัสยาวานิส อ๋อที่ว่ารวยมาก
เป็นผู้ชายที่แบบเป็นผู้ชายที่ ไอ คิว ผมดูผมชอบมากเขาบอกว่าเมื่อก่อนถ้ามีฉลามฟุกจะไม่มีฉลามนุก ใช่ไหม เพราะว่าเขาว่ายน้ำเก่งมาก ฉลามนุก เออ เพราะอะไร จริง
สู้เขาไม่ได้ เขาเป็นคนว่ายน้ำเก่ง เป็นคุณหนูก็ถามเขาตรงๆแล้วเมื่อก่อนจะถ่าย
ละครแต่เรื่องต้องทำห้องน้ำไม่จริงไหมจริง เพราะว่านั่งยองๆ ไม่ได้ เขา เป็นดาราคนแรกนะฮะ ที่จะต้องมีไม
โครเวฟไปตั้งอยู่ในกองถ่าย กินอาหารเย็นๆไม่ได้ฉันรู้สิคะฉันก็ทำงานเอ็กแซ ส้วมเนี่ยส้วมเนี่ยนั่งยองๆไม่ได้ เออ ส้วมนั่งยองๆไม่ได้นะฟุก หงายท้องจริง ๆไม่ได้ คือเป็นคุณหนูจริงๆ
แล้วก็ไม่ได้กระแดะเพราะว่าทำไม่ได้จริงไม่สามารถ

แต่ว่าเล่นหุ้นเก่งทำงานเก่ง
มากสูงมากแต่ดวงเขาแต่งงานไม่ได้ต้องเลิก

เขาก็เลยบอกแต่งงานต้องเลิกอะ

แต่เป็นแฟนคนนี้นานมากนะ คืนนี้คืนนี้ไปดู

วันจันทร์เลยพรุ่งนี้ นะฮะอยากให้มี พรุ่งนี้งดออกอากาศค่ะ

ไทยรัฐนิวโชว์รออยู่ครับไปก่อนฮะสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ